เมื่อคืนที่ผ่านมาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ
ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการ
ให้ข้อมูลในเบื้องต้นบอกว่ามีแรงงานไทย

บอกว่าโดนจับตัวไปสี่คนด้วยกัน
คนนี้ประกอบไปด้วยนายบุญถมและนางสาวสัสสิวันพันคล้องครับ
เป็นสามีภรรยาภูมิลำเนาอยู่ที่อุดรธานีฮะ
คนที่สามคือนายอนุชาอ่างแก้ว
เป็นแรงงานจากจังหวัดอุดรธานี
และคนที่สี่คือนายคมกริจชมบัวครับ
คนนี้คือข้อมูลที่ทางกระทรวงแรงงานแจ้งไว้เมื่อคืนนี้

ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มีรายงานว่า
แรงงานไทยโดนยิงเข้าที่ขาได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนครับ
ทราบชื่อคือนายชาตรีชาศรีอายุ สามสิบแปด ปี

ท่านนายกบอกก่อนจะขึ้นเครื่องเดินทางไปต่างประเทศว่า
มีข้อมูลได้รับมาล่าสุดว่ามีคนไทยเสียชีวิตด้วยนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะขยายผลในประเด็นต่างที่เกิดขึ้น

สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน
จังหวัดนครพนมจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งเป็นภูมิลำเนาของแรงงานไทย
ที่ประสบเหตุโดนจับตัวเป็นตัวประกันไปในอิสราเอล

ระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเนี่ยนะฮะ

ก็ประสานไปยังภูมิลำเนาครับแล้วก็แรงงานจังหวัด
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แรงงานไทยนั้น
เขาอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศ
เพื่อไปแจ้งข้อมูลข่าวสารสร้างขวัญกำลังใจ
แล้วก็เยี่ยมเยียนครอบครัวของแรงงานไทย
ปัจจุบันครับมีแรงงานไทยทำงานอยู่ในอิสราเอล
รวมทั้งสิ้นตัวเลขเกือบสามหมื่นคนนะฮะ
ทั้งหมดนะตัวเลขเกือบ สามหมื่น คน
และถ้าหากว่าดูในจำนวน สามหมื่น คนนั้น
เป็นแรงงานที่อยู่อาศัยบริเวณเมืองใกล้กับฉนวนกาซ่า
พื้นที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ตึงเครียดอยู่ตอนนี้ครับ
ประมาณ ห้าพัน คนด้วยกัน ค่ะ
ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟครับประเทศอิสราเอล

ให้เข้าห้องหลบภัยทันทีที่ได้ยินเสียงไซเรนครับ
ถ้าหากว่าเข้าไปหลบไม่ทันให้หมอบราบลงกับพื้น
ไม่ถ่ายรูปไม่วิ่งไปในพื้นที่โล่งแจ้ง
สองครับปฏิบัติตามมาตรการทางการอิสราเอลอย่างเคร่งครัด
และข้อที่สามขอให้ทุกคนไม่ออกจากที่พักอาศัย
โดยเฉพาะในเขตภาคใต้ใกล้เคียงกับฉนวนกาซ่า
และพื้นที่ตอนกลางครับรวมไปถึงกรุงเทลอาวิฟด้วย
เหล่านี้เป็นข้อควรปฏิบัติที่ทางกระทรวงการต่างประเทศนั้น

แล้วก็ทางสถานทูตนั้นก็ยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่

ใช่ค่ะแม้ว่าทางการอิสราเอลจะมีการรับปากกับทางการไทย
ว่าจะดูแลคนไทยและคนต่างชาติ
ให้เทียบเท่ากับประชาชนหรือว่าพลเมืองคนอิสราเอลก็ตามแต่นะคะ
แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้สถานการณ์คนไทยในอิสราเอลค่อนข้างที่จะเครียด
และต้องบอกด้วยว่าไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนเนี่ย
แรงงานอยู่กันแบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย

เหนือน่านฟ้ามีการยิงขีปนาวุธแล้วก็ระเบิดสนั่นกันทั้งคืน

การอิสราเอลนะคะได้มีการใช้วิธีการคือใช้ไอตัวระบบของไอรอนโดรนคือเป็นโดรนบินสกัดขีปนาวุธกลางอากาศโดยไอรอนโดรนนี้นะคะหรือว่าไอรอนโดรนเนี่ยถือว่าเป็นระบบในการต่อต้านอากาศยานที่ล้ำสมัยที่สุดในอิสราเอลซึ่งเขาก็จะมีความสามารถในการที่จะบินสกัดขีปนาวุธไม่ให้ตกใส่ชุมชนถือว่า

อิสราเอลจะมีภาพลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ้างก็ตามแต่ แต่นี่ถือว่าคุณโจโจ้และแรงงานไทยบอกว่ารุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะคะ ส่วนคนไทยค่ะที่สามารถออกจาก พื้นที่อันตรายได้ส่วน ใหญ่ ก็จะเข้าไปหลบอยู่ในห้องหลบภัยนะคะไปแล้วเบิ ดกันแล้วโรงงาน
ตามมาตรฐานของรัฐบาลอิสราเอล
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะยังมีคลิปของแรงงานไทยที่มีการถ่ายเอาไว้เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือภาพห้องหลบภัยนะคะ ครับ
ที่พี่น้องคนไทยที่ไปหาเงินที่อิสราเอล
เขาต้องมารวมตัวกันตรงนี้เพื่อเป็นการหลบภัยหลบระเบิดหลบขีปนาวุธที่มีการโจมตีกันในภาวะสงครามแบบนี้
โดยบรรยากาศข้างนอกคือต้องบอกว่ามีทั้งเสียงไซเรนเสียงส่งสัญญาณในการเตือนภัยดังอย่างต่อเนื่อง
ขณะเดียวกันค่ะคนไทยบางคนเองก็ต้องหลบอยู่ในถ้ำแบบนี้
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่เมืองที่มีการอาศัยหรือว่าทำงานอยู่
ถ้าเกิดว่ามีถ้ำก็หลบในถ้ำไม่มีถ้ำก็หลบในห้องหลบภัยแบบนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะมีอีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นคลิปที่แรงงานไทยคือต้องหลบเอาชีวิตรอด
แม้ว่าอาศัยอยู่ในบ้านพักแต่ว่าถูกกลุ่มฮามาสบุกเข้ามาคล้ายกับจะมีการยิงปืนอยู่บริเวณแถวแถวกำแพงบ้านพักนะคะ
เดี๋ยวดูภาพนาทีนี้หน่อยค่ะ ฮะ เฮ้ยมอบมอบมอบมอบมอบ ติดกำแพงบ้านเลยวะ ให้ล็อกประตูไว้ยังล็อกประตูไว้ยัง

ปิดไฟปิดไฟ เนี่ยค่ะ
คิงคือเขาก็ต้องแบบเหมือนกับเก็บตัวอยู่ในห้อง
หมอบลงไปที่พื้นแล้วก็ต้องมีการปิดไฟในห้องพักในห้องโถงห้องพักอาศัยทั้งหมดนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของชีวิต ทีนี้คลิปนี้มีการแชร์เป็นไวรัลในโลกออนไลน์ด้วยนะคะ

ค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้นอกจากคลิปนาทีชีวิตคนไทยเมื่อสักครู่แล้ว
นี่คลิปนี้เป็นคลิปภาพที่คนไทยกำลังนั่งดูจรวดกันกลางดึก
อยู่เมืองไทยเขานอนดูดาวตกกัน
แต่อยู่ที่อิสราเอลเขานอนดูจรวดสอยกัน
ก่อนที่เหมือนกับจะเกิดเหตุการณ์ปะทุดุเดือดอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ
อย่างที่บอกนะครับว่านายกอิสราเอลนั้นใช้คำว่านี่คือภาวะสงครามที่เกิดขึ้น
และเป็นภาวะความตึงเครียดที่รุนแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ
กับการโจมตีกลุ่มฮามาสที่โจมตีทางฝั่งของอิสราเอล
แล้วก็มีการตอบโต้กันไปกันมาแบบนี้นะครับแรงงานไทยหลายคนก็ยังคงเดือดร้อน
ทุกคนพูดตรงกันตอนนี้คือกลัวมากอยากกลับประเทศไทย
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ปลอดภัยจริง